อัปเดตเรื่องราวหัวใจของหนุ่มกันนพัฒน์กันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้หนุ่มกันบอกว่าโอ๊ยหัวใจเนี่ยแฮปปี้สุดเลย
เพราะว่ากำลังศึกษาพูดคุยอยู่กับนางเอกสาวน้องใหม่นั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
แต่ที่สำคัญยังไม่ได้ระบุสถานะว่าเป็นคนรู้ใจนะจ๊ะ
ต้นรักต้นใหม่ของนักร้องนักแสดงหนุ่มกันนภัทร
ที่เริ่มปลูกร่วมกับดาราสาวน้องใหม่อย่างสาวสิตา
ดูเหมือนว่ากำลังเบ่งบานขึ้นทุกทีค่ะ

ว่ากำลังอยู่ในช่วงศึกษาพูดคุยตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่

แต่ยังไม่ขอใช้สถานะคนรู้ใจ
เนื่องจากอยากใช้เวลาทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้
ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสเข้าไปทานข้าวกับครอบครัวของฝ่ายหญิง
และฝ่ายหญิงก็เคยมาทำความรู้จักกับครอบครัวของเขาเช่นกัน
โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกแฮปปี้ที่ทุกอย่างค่อนข้างลงตัว
เนื่องจากไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่ตรงกันค่ะ
สบายใจไม่ต้องฝืนตัวเองเป็นตัวเองอะไรก็รู้สึกว่าเออมันก็มันก็น่าที่จะทำให้การทำงานหรือว่าการดำรงชีวิตของเรามันมันมีกำลังใจมีความสุขในการทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ได้มีโอกาส